เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปคลายร้อน
ที่ชนบุรี ชนบุรี
ชนบุรีไปกันเลยครับที่จังหวัดชนบุรีแห่งนี้
แต่ร้านนี้ไม่ใช่แบบนั้น
ทำไมอะ มันเป็นอาหารแบบสูตรโบราณ
แล้วก็เป็นสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาอารมณ์คล้ายบักกุเต
แต่มันไม่ใช่บักกุเตทั่วไปที่เคยทาน
มันเป็นยังไงอะ อยากรู้ค่ะเฮ้ยอยากรู้แล้วใช่ไหม
ติดตามเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกิน
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะ
มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

มาที่วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชนบุรี
วัดใหญ่อินทารามครับ

อายุเนี่ยก็สักประมาณหกร้อยปีครับ

เรียกว่าเป็นแหล่งศึกษาสำคัญของผู้ที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์นะครับ
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แน่นอนตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปอิ่มน้ำสำราญกันนะครับ
ไปทานอาหารอร่อยแถมดีต่อสุขภาพด้วยคุณผู้ชมครับ
ติดตามกันได้เลยเดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้

ที่บางแสนกระดูกอ่อนตุ๋นชั้นเลิศ

เข้าไปชิมกันดีกว่าครับ

จริงแล้วที่มาที่ไปก็คือที่ไปกินแล้วก็มาทำ
จำของที่นั่นที่นี่มาแล้วก็มาประยุกต์
จนมาเป็นสูตรของเรา ครับ ใช่ และที่สำคัญอีกอย่าง
ก็คือว่าแม่ป่วยแม่เป็นมะเร็ง แม่ไม่ทานผงชูรส อืม ครับ
รถดีรถไม่ดีรถชั่วไม่มี

เคี่ยวแม่ตื่นตีสี่ครึ่งมาเคี่ยวน้ำกระดูก
ตีสี่ครึ่งอะเพราะงั้นใช้เวลาเคี่ยวเนี่ย

นี่คือ อืม ปักกุตี
คือตัวนี้เป็นซุปกระดูกหมู
จริงเลือกได้ใช่ไหมว่าจะเป็นเห็ดใส่เห็ดอะไรเห็ดออรินจี
แล้วเห็นบอกว่ามีเยื่อไผ่ด้วย
เห็นบอกว่าละลายในปากโดยแทบไม่ต้องเคี้ยว

อืมตัวน้ำซุปเนี่ยมันหอม แล้วก็รสชาติมันไม่ได้แบบว่าขมจ๋าขมปี๋จนเกินไปมันไม่เหมือนบักกุเตทั่วๆไป
ผมเชื่อคุณไม่เคยกินกระดูกหมูที่ไหนแบบว่ามันยุ่ยขนาดนี้อารมณ์เหมือนมันเป็นเอ็นแก้วเลยด้วยซ้ำนะ
ใช่ใช่ เออ แนะนำให้ลองนี่ดูนะฮะน้ำจิ้มซีอิ๊วที่ฝานตัวพริกสดใส่ลงไปนิดหน่อยมันจะได้ความหอมของซีอิ๊วแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีเหมือนกัน
ซึ่งมันเหมาะกับอะไรรู้ไหม เนี่ยลวกจิ้ม ลวกจิ้มนี่ก็ควรจะสั่งมาด้วยเดี๋ยวทานให้ดูโอ้โหนี่ นี่ครับ เอาเข้าปากเลย
พอดี อืมเมื่อกี้ทานไปนะหอยจ้อเนี่ย

เนื้อปูข้างในเป็นก้อนอยู่อย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นรสชาติเวลาทานเข้าไปแล้วก็โอ้โหเนื้อปูทั้งนั้นเลย
แต่ละเมนูเนี่ยอร่อยจริงสมกับราคาของที่นี่เลยนะครับ
ถ้าจะมามาไงดีเอ่ยจุดสังเกตของร้านอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ในซอยสารพัดช่างเดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดเป็นวิทยาลัยเทคนิคบางแสน
ได้ค่ะเพราะว่าพอถึงทางที่เลี้ยวบอกว่าชี้มาบางแสน
มันจะมีสะพานยูเทิร์นข้ามมาเป็นถนนข้าวหลาม
ร้านแม่ก็ลอดใต้สะพานมาถึงตรงนี้เลย

โทรหาแม่เล็กนะครับหมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ

แล้วก็ร้านของเราเนี่ยเปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้างฮะ

คุณแม่เล็กครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้

ตลอดกินจะไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ
ผมจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

ผมแนะนำให้ไปช่วงเช้าสายก็ดี

ใช่เพราะอะไรรู้ไหมร้านนั้นเขามีกาแฟด้วย

กาแฟอร่อยนะไปทานกันได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ